ใช่แล้วค่ะเป็นข่าวดีของหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้านี่แหละ
แอนอลิชานะคะที่ตอนนี้เตรียมตัดริบบิ้นเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าคนที่จะเหอะกว่าใครเห็นจะเป็นนุ่มภูรินี้ล่ะค่ะ
เย่ขอเฮดังให้กับครอบครัวฮิรัญพฤกษ์
ที่พยายามในการปั๊มทายาทมานานหลายปี
ในที่สุดก็สมหวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อฝ่ายชายภูริฮิรัญพฤกษ์โพสต์ภาพคู่กับภรรยาสาวคนสวยแอนอลิชา
พร้อมอวดภาพอัลเตอร์ซาวน์และข้อความว่า
ของขวัญวันเกิดปีนี้ที่ศรีภรรยามอบให้เป็นสิ่งที่วิเศษสุด
เช่นเดียวกับว่าที่คุณแม่ที่โพสต์ภาพเดียวกัน
พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดสามี
และเชื่อว่าของขวัญปีนี้จะทำให้หนุ่มภูริมีความสุขมากที่สุด
ก่อนจะหยอดคำหวานว่าเชื่อมือฝ่ายชายที่จะรับบทบาทพ่อได้อย่างดีเยี่ยม
ขณะที่เธอเองก็ขอดูแลลูกน้อยให้ดีที่สุดเช่นกัน
โดยมีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างท่วมท้นค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันด้วยนะคะ